วันนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ด้วย
คือเสียบีแล้วก็คุณเฟิร์นภรรยาเนี่ย
เปิดใจครั้งแรกกับผู้สื่อข่าวครับ
บอกเสียใจและขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะเรื่องนี้หนักกับครอบครัวมาก

เขาทั้งสองคนนี่แหละเป็นเจ้าของเมาเท่นบีตัวจริงครับ
ผมเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
ขอโทษญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ

ขอให้ญาติผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้กับผมด้วยครับ
ขอโทษจริงค่ะอันนี้หนูรู้ว่า
มันเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะซึ่งแบบตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
หนูรู้แบบหนูก็พยายามดูค่ะอ่
ไปให้ปากคำก็ดูข่าวที่โรงพักใช่ไหมคะ
ทุกอย่างมันแบบหนูไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงค่ะ

เขามีแผนที่จะบวชอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ